มาดูเหตุการณ์นี้ฮะพุ่งชนปล้นแล้วหนี
มันเป็นยังไงไปดูภาพเลยนะครับ
เพราะว่ามีคนร้ายขับรถมา
ขออภัย อันนี้เป็นนี่ รถขายไอศครีม
ใช่ค่ะเป็นรถขายเป็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง เออ
ดูสิคะทำไมมันเอียงกระเท่เร่แบบนี้ครับ
อันนี้ในเพจไอศครีมยี่ห้อหนึ่งเขาเอามาโพสต์ไว้นะ
แล้วก็เขียนข้อความบอกว่าเหตุผลที่ลูกค้ามักโบกรถไม่ทัน
ติดแฮชแท็กรถไม่แรงอย่ามาแซงไผ่ทอง
หล่อไม่มากแต่ท่ายากพี่เยอะ
คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นคุณเห็นแบบนี้
บางคนก็บอกว่านี่ไงอร่อยฮออร่อยยกล้อ
นี่ทีมข่าวของเราเนี่ยนะตามไปค่ะไปเจอผู้ชายคนนี้
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายสนทยามุ่งเฝ้ากลางอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นคนบุรีรัมย์
ก็บอกนะว่าไอ้คลิปที่เห็นเป็นผมจริง
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นปีแล้ว
ตอนนั้นผมเหมาไอศครีมไปแจก
ร่วมกับคณะกลุ่มรถมอเตอร์ไซค์เขาจัดงานประจำปี
พอแจกไอศครีมหมดขากลับก็เลยจะโชว์ความสามารถ
ในการขี่รถยกล้อให้กับคนได้เห็น
เพราะว่าผมเนี่ยชำนาญในการขี่มอไซค์พ่วงข้าง
แค่อยากโชว์ให้หมู่คณะที่ไปด้วยกัน
แค่นั้นเองแต่ทีนี้ค่ะ
คือเขาบอกว่าปกติเวลาขายไม่ได้ยกล้อนะ

ว่าขับขี่แบบนี้ขายไอศครีมได้ไง ใช่ค่ะ